ต้องยอมรับนะคะว่าประเทศไทยค่ะเป็นอีกหนึ่งจุดหมายในฝัน
สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติหลายคน
และมีนักท่องเที่ยวต่างชาติหลั่งไหล
เพื่อมาท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศไทยหลายสิบล้านคนต่อปีนะคะ

ปัญหาเรื่องของอาชญากรรมผ่านเรื่องของการท่องเที่ยว
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะ
คุณสุภาพคลี่ขจายค่ะจะมาวิเคราะห์เรื่องนี้
โดยเฉพาะเรื่องของการจัดระเบียบนักท่องเที่ยว

ครับขอบคุณครับคุณดาวคุณกอล์ฟครับ ค่ะ

ครับขอต่อเนื่องจากข่าวเมื่อสักครู่เลยครับ
อยากจะเริ่มว่า เราได้เวลาที่จะจัดระเบียบการท่องเที่ยว
หรือจัดระเบียบนักท่องเที่ยวได้หรือยัง
จริงอยู่ครับประเทศไทยเราในภาวะอย่างนี้
เงินเข้าประเทศจากการส่งออกมีปัญหามาก
ติดลบครับ ปีนี้ก็คิดว่าจะติดลบอีก
เงินที่ได้มาจากการท่องเที่ยวจึงเป็นพระเอก
และเป็นแหล่งที่เราจะต้องพึ่งเป็นแหล่งสำคัญ
ฉะนั้นการที่จะเอาใจให้คนมาท่องเที่ยว มากันมากๆเนี่ยเป็นความจำเป็นครับ
ปีนี้เราคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยว เพิ่มขึ้น สามสิบ ล้าน
มี สามสิบ ล้านหนึ่งในสามเป็นนักท่องเที่ยวจีนครับ
กว่าก็แปลว่านักท่องเที่ยวเดินมาสามคน

ก็ดีครับ แต่ว่าที่เขาตั้งคำถามนี้ก็เพราะว่าระยะหลังๆ
เริ่มมีเสียงวิตกกังวลหลายเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวจากจีนครับ ไม่ได้แปลว่าเป็นส่วนใหญ่
แต่ว่าส่วนน้อยเนี่ยสร้างปัญหาเยอะ
ท่านผู้ชมเคยติดตามข่าวใช่ไหมครับสมัยก่อนจากเชียงใหม่
หรือเมืองท่องเที่ยว เราได้เคยเห็นภาพ นักท่องเที่ยวจีน
ซักกางเกงในเสื้อในแล้วก็ ผ้าตากไว้ ตรงเบาะที่นั่ง
ในสนามบินนั่นแหละครับ แล้วก็มีพฤติกรรมต่างๆเยอะแยะเลย
ที่นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วมีปัญหา ขากน้ำลายลงพื้นตามโรงแรมก็มี
เรื่องที่จะไปแย่งคิวตัดคิว ตัดหน้าคิวคนอื่น
อันนั้นก็เรื่องธรรมดาอีกเรื่องหนึ่ง แต่ภาพที่ผมไม่เห็นในจอตอนนี้
ภาพนี้เป็นจุดเล็กๆที่จะตั้งคำถามภาพนี้เกิดขึ้นที่วัดร่องขุน
สุภาพสตรีคนนี้ ไปเที่ยวที่วัดร่องขุน กล้องเขาจับภาพได้ครับ
ว่าสักพักหนึ่งเธอค่อยถอดกางเกงออกมา
แล้วเธอก็ถ่ายอุจจาระลงตรงนั้นเลยครับ ถ่ายอุจจาระลงตรงนั้นเลยครับ
รู้หรือยังว่าทำไมอาจารย์เฉลิมชัยจึงรังเกียจนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มนี้
นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็ถอดกางเกงถ่ายอุจจาระลงตรงนั้นเลยนะครับ
ย้ำนะฮะไม่ใช่ปัสสาวะจริงแล้วก็มีภาพเคลื่อนไหวให้ดู
แต่ว่าเกรงใจท่านที่อาจจะทานข้าวอยู่ในตรงนี้
ช่วงเวลานี้ก็เลยเอาภาพนิ่งให้ดู
จุดนี้ไม่ใช่จุดใหญ่ครับและไม่ใช่เป็นพฤติกรรมของคนจีนส่วนใหญ่ด้วย
แต่ว่าต้องยอมรับว่าพฤติกรรมลักษณะอย่างนี้มีไม่น้อย ที่จะตั้งคำถามว่า
เราควรจะจัดระเบียบนักท่องเที่ยวหรือยัง
เมืองท่องเที่ยว ชายหาดหลายแห่งเวลานี้
คนที่เขาต้องการจะไปว่ายน้ำเขาบอกไม่ไหว
มากเกินไปและสกปรกด้วยทิ้งขยะกัน ขากน้ำลายลงพื้น
แล้วก็ทำอะไรต่ออะไรปัสสาวงปัสสาวะอยู่ในนั้นแหละครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องตั้งคำถามว่าเอ๊ะเราแล้วเราจะปล่อย ให้ลักษณะอย่างนี้
เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องยังไง
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นมีหน้าที่กวักคนเข้ามาเที่ยว
เขาไม่มีหน้าที่ที่จะไปจัดระเบียบนักท่องเที่ยวหรอกครับ
แต่คนที่ควรจะมีหน้าที่เรื่องนี้ กระทรวงท่องเที่ยว ควรจะเป็นแกนนำ
ถัดจากนั้นใครอีกควรจะให้ความร่วมมือท้องถิ่นไงครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่านั่นก็เป็นเรื่องของภูมิภาค
แต่ท้องถิ่นก็คือนายกอบจอบตทั้งหลาย
ควรจะต้องลงมาดูเรื่องการจัดระเบียบนักท่องเที่ยว
ถังขยะมีเพียงพอไหมที่จะวางไว้ตามแหล่งท่องเที่ยว
มิฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดการลักษณะอย่างที่ว่า
คนที่อยากจะไปแหล่งท่องเที่ยวเวลานี้เขารังเกียจ
เพราะเขามีความรู้สึกว่ามีขยะเยอะมีคนล้น
แล้วก็มีปัญหาตามมาเยอะนั่นก็เรื่องหนึ่ง
เรื่องที่สองตามมาที่เป็นข่าวไทยรัฐเมื่อหลายวันแล้วก็เป็นข่าววันนี้อีกทีหนึ่ง
นักท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้ เขานิยมเหมารถทัวร์กันมาเองครับ
เหมารถทัวร์กันมาเอง แล้วถามว่าเสียหายตรงไหนก็เอาขยะมาทิ้ง
ยุโรปเนี่ยใครจะเอารถทัวร์เข้าไปเขาเก็บภาษีแพงนะครับ
เพราะจะเอาภาษีนี้ไปบริหารจัดการเรื่องขยะของเราเข้ามาไม่มีระเบียบอะไรเลยครับ
แล้วก็ตอนหลังมีอีก รถบัสไปจอด หน้า ครูบาศรีวิชัย ที่ดอยสุเทพ
เชิงดอยสุเทพนะครับก็เป็นข่าวไทยรัฐมาเมื่อวันก่อน
คนก็ฟ้องกันเยอะว่าเอ๊ะนึกจะจอดตรงไหนก็จอดนึกจะทำอะไรก็ทำ
แล้วตอนหลังมาอีกครับรถบ้าน ต่อเป็นรถบ้านเลยครับ
มีที่นั่งที่นอนในนั้นทำอาหารการกินกันในนั้นเสร็จ
นอนกันในนั้นเสร็จ ก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะ แล้วเราได้อะไร
อย่าลืมนะครับในการคำนวณรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ย
เขาคำนวณว่านักท่องเที่ยวหนึ่งคน มาอยู่เมืองไทยหนึ่งวัน
ควรจะใช้เงินยังไง บางคนอาจจะใช้เป็นหมื่นบางคนหลายหมื่น
บางคนใช้ไม่กี่พันบางคนใช้ไม่กี่ร้อยต่อวัน
เขาก็เลยเอาตัวเลขมาถัวเฉลี่ยกันว่า ถ้าอย่างนั้น
ให้ประมาณการว่านักท่องเที่ยวหนึ่งคนในหนึ่งวันใช้เงิน ห้าพัน บาท
แต่ว่านักท่องเที่ยวที่มาจากจีน จำเรื่องทัวร์ศูนย์เหรียญได้ไหมล่ะครับ
ก็คือว่ามาแล้วไม่ต้องไม่ต้องซื้อทัวร์มา
แต่มาซื้อของขายในที่ร้านขายที่ละลึก
แล้วร้านขายที่ละลึกเหล่านั้นเนี่ยรู้ไหมครับ
เดี๋ยวนี้ว่าเป็นยังไงคนจีนมาลงทุนครับ
คนจีนมาลงทุนขายโน่นขายนี่นักท่องเที่ยวจีน
เวลาจะเข้าไปร้านค้าไกด์ต้องพาไปร้านที่คนจีนมาลงทุน
ไม่ใช่ร้านที่คนไทยเป็นเจ้าของนะครับร้านที่คนจีนมาลงทุน
แล้วก็มีธุรกิจที่ต่อเนื่องเกี่ยวการท่องเที่ยวครบวงจรหมด
เช่ารถนายทุนเป็นคนจีน รถ ค่าแม้กระทั่ง ร้านตัดเสื้อผ้า
ร้านซักรีดนายทุนยังเป็นคนชาวต่างชาติเลยครับ
ลักษณะอย่างนี้ก็เลยตั้งคำถามว่าอย่างที่บอกคนไทยได้อะไร
เพราะว่าในสุดที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็เหือดหอบเงินกลับประเทศ
เรามีส่วนได้บ้างแต่เล็กน้อย
นายกรัฐมนตรีเคยสั่งกระทรวงพาณิชย์ว่าไปดูซิ
ลักษณะนอมินีอย่างนี้เนี่ยจะจัดการยังไง

แต่ไปแล้วก็กลับมาบอกว่า ทั้งจังหวัดมีผิดแค่สองราย
มันเป็นได้ยังไงครับก็เพราะว่า กระทรวงพาณิชย์ไปตำรวจไป
คนไทยครับ อ้าวเขามีหลักฐานเขามีเหตุผลว่าเจ้าของร้านเป็น
คนไทยก็ยืนยันว่าเป็นของเขาจริงแต่คนทั้งจังหวัดรู้
ล่ะครับว่าร้านนี้คนไทยคนที่ว่านี้ไม่มีตังค์ที่จะเป็น
เจ้าของร้านหรอก แต่ว่ารับจ้างชาวต่างชาติมีชื่อเป็นเจ้าของ
ล้าน กฎหมายไทยเขาว่ากันตามกฎหมายนี่ครับไม่ได้ดูกัน
ตามข้อเท็จจริงกฎหมายว่ายังไงตัวบทกฎหมายว่ายังไงหลัก
ฐานว่ายังไงก็เชื่อตามนั้น ในที่สุดที่นายกสั่งไปว่า ให้
ไปจัดการเรื่องนอมินี ก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วมันก็เกิดเหตุ
ที่ภูเก็ต คุณดำรงพุทธานเนี่ยเอามาเล่าให้ฟังไงครับใน
นิตยสารคู่สร้างคู่สมเขา ก็บอกอยากจะไปซื้อที่นอน ที่นอน
ที่ทำด้วยยางพารา สนับสนุน ผลิตภัณฑ์ยางพารา เข้าไปใน
ร้านขายของแห่งหนึ่งที่ภูเก็ต เขาบอกร้านนี้คนไทย เขา
ให้คนไทยเข้า เขาให้เฉพาะคนจีน ที่มาจากเมืองจีนซื้อ
เป็นไปได้ยังไงฮะคุณดำรงบอกผมเป็นวุฒิสมาชิกสองสมัย
เข้าไปในร้านที่อยู่ในคนไทยเมืองไทยไม่ได้ หลังจาก
นั้นพอเป็นข่าวออกมาทั้งผู้ว่าเอ่ยทั้งใครต่อใครเอ่ย ไปมา
รุมมาตุ้มแก้ปัญหานี้เดี๋ยวนี้ร้านค้าพวกนี้ก็บอกว่า
งั้นคนไทยเข้าได้แล้ว นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็น

การจัดระเบียบการท่องเที่ยวควรจะถึงเวลาแล้วหนึ่งเข้ามาทำ
เสียหายทรัพยากรแหล่งท่องเที่ยวของเราตอนนี้บอบช้ำ ชายหาด
อุทยานแห่งชาติทั้งหลายที่มีนักท่องเที่ยวไปกันดูแลกันไม่ไหว
แล้วก็มีหลายเรื่องอันที่สอง มีนอมินีเข้ามาทำธุรกิจ
ครบวงจรหอบเงินกลับบ้าน ประเทศไทยได้เศษเสี้ยวนิดๆ
แลกกับตัวเลขที่นักท่องเที่ยวเอาเงินมาใช้ได้นิดหน่อยเท่านั้นเองครับ
ผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้ถึงเวลาที่กระทรวงท่องเที่ยว
ควรที่จะเป็นแกนหลักแล้วก็ร่วมมือกับทางจังหวัด
ร่วมมือกับอบจร่วมมืออบตร่วมมือกับทุกภาคส่วน
ไม่ฉะนั้นแล้วเราจะต้องตั้งคำถามว่า
เราได้อะไรจากตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เข้ามาปีหนึ่งประมาณสามสิบล้านคน
ในปีหน้าและปีนี้ครับขอบคุณนะคุณก๊อฟคุณดาวครับ ค่ะ